น้อยห้าขวบคนนี้คุณผู้ชมขาบ้านไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยหรอกค่ะ
ขยันอดออมอยากจะซื้อทองสักเส้นหนึ่งเก็บไว้ในชีวิต
ห้าขวบคิดได้แบบนี้คุณผู้ชมขาทุบกระปุกที่ร้านทองกันไปเลย
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวชีวิตจริงของน้องฟ้าใสคุณผู้ชม
ตามไปดูกันหน่อยค่ะถูกโพสต์ลงในโซเชียล
ทีมข่าวเราต้องลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของร้านทองจันเจ้า
อยู่ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนี่เองค่ะ
เจ้าของร้านทองนะคะคุณมิกอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนโพสต์เรื่องราวเรื่องนี้
หน้าตาดียิ้มกลิ่มกันเชียวนะคุณขวัญนะฮะ
นี่แหละค่ะคุณมิคเขาเล่าให้ฟังว่าสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
มีแม่ลูกคู่หนึ่งค่ะนำกระปุกออมสินนะคะ
ในกระปุกเนี่ยมีเงินเหรียญเต็มไปหมดเลย
แคะมานับกันได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวคุณเชอรี่นี่คือภาพกล้องวงจรปิดในร้านทองใช่ไหม
เลยนี่เปิดมาให้ดูเลย
รี่กำลังจะบอกว่าน้องฟ้าใสที่หยอดกระปุกพันกว่าบาทเลยเหรอ

ย้ำนะน้องห้าขวบนะคุณผู้ชมนะ
กระปุกแรกเนี่ยเปิดมาได้มีพันเจ็ดนะฮะ
ส่วนอีกกระปุกนึงเนี่ยเป็นกระปุกที่มีแบงค์
นับแล้วมีสี่พันกว่าบาท

ซื้อสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงค่ะ
ราคาตอนนั้นนะคะประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ครับ
ส่วนที่ขาดที่เกินเนี่ยคุณแม่เป็นคนจ่ายเพิ่มให้กับทางร้านเองค่ะ
ถามไปที่ร้านว่าสร้อยคอทองคำที่ซื้อเนี่ยเป็นของใคร
เป็นของน้องฟ้าใสค่ะน้องตั้งใจจริงนะคะ
เพราะว่าเก็บออมมาจากค่าขนมที่คุณแม่ให้ไปโรงเรียนนี่แหละ
อดกระปุกใส่ไว้ก็อยากจะชื่นชมให้กับน้องด้วย
ก็เลยนำเรื่องราวของน้องไปโพสต์
แล้วก็ซื้อกระปุกออมสินใบใหม่ให้น้องด้วย
เพราะว่าใบแรกเนี่ยนะคะแค่ออกมา

แล้วก็อยากจะฝากด้วยว่าถึงแม้จะเป็นใครก็ตาม
จะรวยจะจนจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่

เขาเก็บหอมรอมริบมาด้วยตัวเองนะฮะ
เราไปต่อจากร้านทองเมื่อกี้เป็นภาพวงจรปิด
เราตามไปที่บ้านน้องฟ้าใสคนสวยยิ้มหวานโชว์เลยนะคะ
น้องไพรินแก้วกองหรือว่าน้องฟ้าใสห้าขวบค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับคุณแม่น้องฟ้าใสด้วย

ลูกสาวคนนี้ขยันมากขยันเก็บหอมรอมริบนะคะ
เพราะว่าเชื่อฟังคำสั่งสอนคุณแม่

หนูมีสร้อยแล้วหนูต้องมีกำไรด้วยนะคะ

คุณแม่บอกเลยว่าหนูก็เป็นคนจนคนนึงพี่

แล้วก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยเก่งมากเพราะว่า

อยากได้อะไรต้องเก็บเงินเอง
นี่คือคำสอนของคุณแม่ที่สอนลูกห้าขวบเท่านั้นเอง

เงิน๑๗๐๐บาทที่เป็นเหรียญเนี่ย

คุณแม่ก็ช่วยด้วยแล้วก็น้องก็เก็บกันด้วยนะฮะ สี่พัน บาทนะฮะ
ซึ่งครั้งต่อไปลูกสาวบอกเอาไว้แล้วว่าเป้าหมายของฟ้าใส
อย่างที่บอกไปกำไรทองต้องมาต้องมีแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องฟ้าใสแล้วก็เชื่อว่าน้องฟ้าใสเนี่ย
เก็บเงินถึงยอดแน่ได้กำไรทองแน่นะคะ
เช็คราคาทองคำเมื่อเช้าบาทละสองหมื่นเก้าเนี่ยคุณผู้ชม
เก็บไป เก็บไป ห้า ขวบนี่ยังขอตังค์แม่เนี่ยดิฉันเนี่ยยังไปเดินซื้อขนมอยู่ในร้านขายของชำ
นอกจากลูกแก้วกับกระโดดยางผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณสองคน
คุณผู้ชมต้องเคยเล่นซ่อนแอบ